ท่านผู้ชมครับมีชาวบ้านก็ช่วยกันจับกลุ่มผู้ชายคนหนึ่ง
ชอบไปยืนไล่ไถเงินชาวบ้านแล้วก็นักศึกษาที่เป็นผู้หญิง

คือแบบกั้นเอาไว้เลยถ้าไม่ให้เงินก็ไม่ให้เดินผ่าน
สุดท้ายเนี่ยเขาต้องช่วยกันจับกลุ่มตัวนะครับ

อย่ามารีดไถในซอย

คือในคลิปนี้จะเห็นว่านี่ผู้ชายเสื้อสีแดงที่ กำลังต่อว่า คนก่อเหตุอยู่นะฮะ

เนื่องจากผู้ชายคนนี้ ไปไถเงินผู้หญิงที่เดินผ่านซอยแถวนี้

คือไม่ได้แค่ไถอย่างเดียวนะฮะคือเข้าไปขนกระเป๋าเขาเลยนี่ฮะ
ก็ขี่ไปทีนึงแล้วก็มีอีกหลายคนมาช่วยกันนะครับ
เขาก็ถามว่าค้นกระเป๋าไหมเมายาไหมผู้ชายคนนี้ปฏิเสธหมด
ชายเสื้อแดงนี่ก็เลยโมโหถีบไปทีนึงแล้วก็มีพี่วินจักรยานยนต์รับจ้างแถวนั้นมาช่วยกันด้วยนะฮะ

จากนั้นก็มีคนโทรนี่ฮะมีคนโทรแจ้งตำรวจให้มาเอาตัวผู้ชายคนนี้ไปดำเนินคดี

เนื่องจากชาวบ้านในชุมชนเนี่ยเขาบอกเขาโมโหเขารับไม่ได้
ใครก็ไม่รู้มาทำตัวแบบใครเดินผ่านไปผ่านมาโดยเฉพาะน้องนักศึกษาผู้หญิงเนี่ย
ไถเงินเขาหมดเลยค้นกระเป๋าเขาหมดเลย
มีภาพในกล้องวงจรปิดนะฮะ
คือคนที่โพสต์คลิปเอาไว้ก่อนในติ๊กต๊อกเนี่ยบอกว่าอันตรายมาก
มีโจรมารีดไถเงินผู้หญิงชาวบ้านจับได้เหตุการณ์เกิดขึ้น แถวพหลโยธินกรุงเทพ
นี่เป็นซอยผนโยธินสี่สิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ
คนก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะฮะ
คือบางคนก็บอกว่าก็นี่ฮะมันอันตรายสำหรับผู้หญิงหรือว่าเด็กนะครับ
แต่หลายคนก็ให้ความเห็นอีกมุมหนึ่งบอกว่าความจริงแล้วถ้าเกิดจับได้ก็เอาแต่พอสมควรก่อนดีกว่า
ยังไงแจ้งตำรวจให้มาดำเนินการต่อกันแล้วกัน
คือไปเตะไปต่อยไปกระทืบไปลงไม้ลงมือเนี่ยเดี๋ยวมันจะบานปลาย
วันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ให้ข้อมูลบอกว่าผู้ชายคนที่เห็นในคลิปที่ชาวบ้านช่วยกันรุมจับเนี่ย
เป็นคนแปลกหน้าไม่ได้อยู่แถวนี้
ก่อนหน้านี้ เห็นว่าชายเร่ร่อนคนนี้เนี่ย
โดนคนในชุมชนจับตัวเนื่องจากเดินไปในบ้านที่เป็นร้านค้าห่างจากจุดเกิดเหตุแถวที่อยู่ในคลิปเนี่ยแค่ร้อยเมตร
แล้วเราก็ได้คุยกับคุณยายนะครับคุณยายอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะครับคุณยายบุญเรือน
คุณยายบุญเรือนแกก็เดินไม่ค่อยสะดวกหรอกนะครับเมื่อวานนี้อยู่กับสามีเฝ้าร้านอยู่สองคน บอกว่าลูกสาวเนี่ยออกไปข้างนอกมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามานะยายก็ถามว่าเออมาซื้ออะไรคะ
ถามอยู่สามรอบไม่ตอบอะไรเลยยืนเฉย แล้วอยู่ดีๆบอก จะมาหาที่นอน อันนี้ร้านค้านะจะมาหาที่นอน ค่ะ เอ้า จะไปนอนตรงไหนได้
นี่เห็นไหมฮะมีกล้องวงจรปิดนะครับทุกผู้ชมครับ อันนี้ บันทึกภาพเอาไว้นะครับผู้ชายคนนี้เดินเข้ามา สะพายเป้มาใส่หมวกมาหันซ้ายหันขวาไม่พูดไม่คุยอะไรกับใคร หันไปดูข้างนอก ยืนอยู่แบบเนี้ย ที่ยายบุญเรือนบอกนี่ยายถามสามรอบซื้ออะไรคะจะมาซื้ออะไรคะ ไม่ตอบบนพึมพำพึมพำ สุดท้ายบอกจะมาหาที่นอนไม่ตอบเลยเหรอคะ เออ
ชุมชนอ่ะขี่จักรยานยนต์มาพอดีอ่าคือโอ้โหโชคดีของบุญยายมากคือขี่จักรยานยนต์ผ่านมาแถวนี้เนี่ยเพื่อจะมาหักไม้ที่มันแบบเป็นแง่งอยู่อ่ะแล้วมันกีดขวางทางอ่ะอ๋อนี่เห็นไหมฮะนี่แกหักไปแล้วนะครับอ่าคือนี่เห็นไหมฮะอ่าอ๋อแล้วมันก็เลยเกิดเป็นคลิปเมื่อกี้นี้ก็มาเจอพอดีก็เลยมาเนี้
แล้วก็ดึงตัวออกมาข้างนอกแล้วเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิป คือพี่เสื้อแดงเนี่ยเป็นรองประธานชุมชน อ่า อ๋อค่ะ
ผู้นำชุมชนบอกว่าไม่ได้มีใครอยากใช้กำลังกับผู้ชายคนนี้นะครับแต่บางเรื่องมันเป็นเรื่องความปลอดภัยของคนในชุมชน
ความจริงเนี่ยตอนที่เห็นเข้ามาในชุมชนเดินไล่ไถเงินนักศึกษาผู้หญิงที่อยู่ในซอย บางทีไปดึงกระเป๋าเขาจะค้นกระเป๋าเขาเนี่ยเตือนดีๆกันตั้งแต่ปากซอยแล้วบอกอย่ามาทำแบบนี้ให้ออกไปให้กลับไป สุดท้ายเนี่ยบุกไปถึงในร้านของคุณยาย ในบ้านที่เปิดเป็นร้านขายของอะ
ผมถามว่าแล้วมาจากไหนเขาบอกมาจากสุขุมวิทสุขุมวิทแล้วมาอะไรมาทำอะไรที่นี่มาเดินเล่นคุณมาสอดส่องหรือเปล่าใช่ไหมฮะอ้าวนั่งนั่งไม่ต้องลุกนั่งไม่ต้องลุกก็แบบไม่ยอมอะจะลุกหนีอะผมก็เลยต้องสกัดไว้ไม่ให้ลุก
เราถามไปยังตำรวจในพื้นที่นะครับบอกว่ายังไม่มีใครที่ไปแจ้งความเอาผิดกับผู้ชายเร่ร่อนคนนี้นะครับ ทั้งผู้ที่ถูกรีดไถเงินผู้ที่ถูกบุกรุกเข้าไปในบ้านหรือว่าจะถูกทำร้ายก็แล้วแต่ หากมีผู้เสียหายจะไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้ก็ได้นะครับตำรวจบอกนะฮะ ขณะที่ทางชุมชนบอกว่าก็นี่ฮะ ช่วยกันจับตัวไว้แล้วก็โทรให้ตำรวจเนี่ยมาเอาตัวไปอีก